มูเตลูไม่เข้าใครออกใคร

เอาละครับกลับมามูกันต่อนะฮะ
หลังจากที่ตั้งศาลตามคำบอกเล่าของสินแสแล้วนะครับ เหตุการณ์ น่าจะดีขึ้น

เรื่องราวมันเป็นยังไงต่อฮะหลังจากนั้น
ก็คือคุณแม่หกล้มในห้องน้ำนะคะ
แล้วหลังจากนั้นแม่ก็เหมือนกับซุดลง
เพราะว่าเราไปขอรับบริจาคเตียง เหมือนเตียงแบบเตียงคนไข้อย่างนั้นค่ะ
เพราะมีตอนนั้นนึกไงไม่รู้นึกอยากจะขังแม่ไว้บนเตียง
เพราะกลัวแม่จะเดินไปเข้าห้องน้ำอีกอะไรอย่างนี้
แล้วก็เราก็รับบริจาคเตียงมา
พอเตียงมาถึงก็จับแม่ขึ้นทำความสะอาดเตียงเสร็จจับแม่ขึ้นเตียงเอาไม้กั้นเตียงขึ้นล็อก
แล้วหลังจากนั้นมาแม่ก็ไม่เหมือนเดิมอีกเลย

แม่เริ่มตาขวาง
หลังจากได้รับเตียงมาสักสองสามวัน
โงกหน้าไปมองว่าแม่ตื่นหรือยัง
ก็เห็นเป็นผู้หญิงเป็นเงาดำเป็นลักษณะผู้หญิงนั่งห้อยขาอยู่ที่ปลาย

กำลังเกิดขึ้นกับแม่คุณนั่นก็คือ
ไม่ใช่แม่ เจ้าของเตียง ที่เขาบริจาคแล้วเขา

ใช่ค่ะเรามารู้ทีหลังว่าเขาเสียชีวิต
เช้าวันนั้นแล้วหลังจากนั้นเตียงก็มาที่บ้าน

แล้วคุณแม่คุณก็กลับกลายไปเป็น

พอตื่นมาดึกเคยหันไปมองเห็นแม่นอน
มองจ้องมาตาเขมงตาขวางมาตลอด

ยังนอนอยู่ในเตียงเดิมที่เขาเคยนอน
แล้วมีผีผู้หญิงผู้ชายที่ใจดีนอนอยู่ด้วยตรงนั้น

ก็คิดว่าผีที่บ้านไม่น่าจะร้ายมากขนาดนั้น

แต่ว่าผีที่มากับเตียงเราไม่รู้จักเขาเป็นใคร
พอตอนหลังไปถามร่างทรงร่างทรงบอกว่า

ถ้าทำพิธีให้แม่จะต้องเสียภายในสามวัน

ก็จริงค่ะเพราะว่าร่างทรงบอกว่า

เป็นเจ้าของเตียงเขามาเข้าในร่างแม่
เพราะว่าแม่แม่อ่อนแอมาก

แล้วเจ้าของเตียงเขาก็เลยเข้าไปอยู่ในร่างแม่แทน

ซึ่งเป็นชุดที่แม่ชอบแล้วเราก็รู้กันเอง

แต่วิญญาณที่อยู่ข้างในร่างแม่

บริจาคเตียงมาแกก็นั่งมาบนเตียง โอ้โห จนสุด

ก็เพราะว่ามันเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นแบบ

พอมีเงินเข้ามาจะย้าย
มันก็มีเหตุที่ต้องเสียเงินนั้นไปตลอด

แม้กระทั่งกำเงินจะไปวางมัดจำแล้ว

เขาเกิดจะต้องซ่อมกระทันหันใช้เวลาเป็นเดือนก็ต้องหอบเงินกลับมาก็มาจ่ายค่าเช่าที่เก่าก็หมดไป อย่างเงี้ย เอา ง่ายๆพี่หนุ่มเขาบอกว่าแค่คิด
ผียังไงก็ไม่ยอมให้ย้าย

ก็ที่เห็นชัดๆแบบชัดมากๆก็คือ

คือผ้าผ้าม่านที่อยู่ตรงใต้แอร์มันเปียกแบบชุ่มคือ
คือชุ่มเหมือนฝนเหมือนฝนตกอะค่ะ

แม่ค่ะเขาโมโหมากอยู่ดีเขาก็ลุกขึ้นมา

กูไม่ทนแล้วนะไม่ไหวแล้วคืออยากแบบ

เขาก็เลยไปเอาน้ำมนต์ที่อยู่บนหลังตู้โชว์อะค่ะ

แล้วก็ให้ทุกคนในบ้านกินแล้วก็สาดสาดไปที่ตรงต้นมะม่วงอะค่ะ

ไม่ถึงสิบนาทีอะค่ะน้ำแอร์หยุดไหล
แห้งแบบหยุดชะงักไปเลยไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลย
น้ำแอร์หยุดไหลโดยที่ไม่มีช่างเนี่ยนะใช่

ตอนนั้นดึกแล้วค่ะประมาณห้าทุ่มเกือบเที่ยงคืนแล้ว ค่ะ อืม

แล้วสุดท้ายยังไงคุณย้ายออกกันยังไง
ร่างทรงบอกให้ถอนสารทิ้งซะถ้าตราบใดที่ยังอยู่เนี่ย
เพราะปัจจุบันตายายไม่อยู่แล้วแต่ว่าเป็นผีมาอยู่แทน
ยังไงผีก็จะยึด ร่างทรงให้ถอนทิ้ง
ถ้าไม่ถอนไม่ได้ย้าย ถอน ถอนไหม ทำยังไง
ก็เชิญร่างทรงมาเขาทำพิธีถอนให้
ถอนเสร็จถอนแล้วก็ไปทิ้งเลย ถอนแล้วเป็นไงฮะ
ถอนแล้วหลังจากนั้นมีความรู้สึกก็ลองสอบถาม
เวลาใครเข้ามาในบ้านถามเป็นไงเข้ามาในบ้าน
เขาบอกทำไมมันมันโล่งมันไม่อึดอัดอีกต่อไปแล้วอะ
เขาบอกเขามันไม่เหมือนเดิมที่เคยมา แล้วเราก็ค่อยสิ่งที่เราติดขัดมันก็ค่อยคลายออกคลาย
ออกในที่สุดเราก็ได้เงินมาย้าย สามีออกมาด้วยไหมยอมไหม ยอมค่ะตัวดีเลยอยากออก
ทำไมอะก็ตอนแรกบอกไม่ยอมไปไหน
เชื่อเพราะว่าเจออะไรแบบเยอะมาก

แม้กระทั่งทุกครั้งที่คุณถ่ายรูปเล่นกันในครอบครัว
ก็จะมี ผีติดมาด้วย
ก็คือล่าสุดคือเมื่อตอนตุดจีนที่ผ่านมาต้นปี
พี่สาวคิดอยากจะเลี้ยงโต๊ะจีนผีเพื่อเป็นการผูกสัมพันธ์
ปีก็อยากจะให้เขากินหน่อยก็เลยไปตั้งโต๊ะอย่างเงี้ยค่ะ
วางหัวหมูหัวเห็ดเมยหมูเห็ดเป็ดไก่อะไรเลี้ยงเขาแฟนก็
เดินมาถ่ายรูปก็ติด ติดเป็นหน้าตาเป็นตาเป็นปากแบบ

ตอนนั้นเห็นชัดเห็นเห็นในโทรศัพท์นะคะ
หลังจากที่ย้ายออกมาแล้ว ทุกวันนี้ สามีคุณเอง
จำเหตุการณ์ในบ้านนั้นแทบไม่ได้เลย
เขาก็เขาคือเขาเขาไม่รู้ว่าพฤติกรรมเขาเป็นยังไง
เขาเคยทะเลาะกับลูกเขาเคยอารวาสเคยขู่ฆ่าครอบครัว

พอจำได้แต่ว่าเขาไม่เกิดเหตุการณ์อย่างนั้นขึ้นอีกเลย
ไม่มีเหตุการณ์อย่างนั้นเกิดขึ้นอีกเลยทุกวันนี้
คุณรู้ไหมว่าวิธีการออกจากบ้านเขาคือยังไง
ไม่พูดเรื่องย้ายบ้านกันในบ้าน

เป็นการหลอกผีนี่ไงทุกคนทำแบบนี้หมด ยังไง

ก็เลยวันที่จะหาเงินมาย้ายได้

ถ้าเป็นหนัง ก็คงจะจบ ทุกวันนี้ลูกคุณบอกว่าผีมาตามตัว
แต่เข้าบ้านไม่ได้ เป็นยังไงฮะ
เพราะว่าร่างทรงบอกว่าถ้าถอนสารไปทิ้งแล้วเนี่ย
วิญญาณทั้งหลายเขาก็จะไปกับสารแต่บางส่วนก็ยังอยู่
เพราะฉะนั้นถ้าเราย้ายของเราย้ายออกมาเนี่ย
ภายในสามวันแรกเนี่ยถ้าได้ยินเสียงใครเรียกเนี่ยอย่าขาน
ปรากฏว่าพอวันที่สามเย็นวันที่สามเนี่ย
ได้ยินเลยเต็มสองหูเขาเรียกโอ้โอ้เขาเรียกเสียงเรียกลูกชายหน้าบ้าน

ลูกชายก็รีบวิ่งมาเลยคิดว่ามีคนเรียกก็ครับ
ตัวเองก็นึกแล้วโผล่หน้าไปดูมันไม่มีใครนี่นาลึก
แล้วสงสัยใช่แน่ แล้วคืนนั้นก็คือลูกก็เจอเลย
เพราะว่าตีสามกว่าเข้ามาปลุกเขาบอกแม่มีผู้หญิงยืนอยู่ที่หน้าประตูเนี่ย
ยืนจ้องอยู่หน้าเหมือนบ้านเก่าเลย เข้าไม่ได้
เข้าไม่ได้แต่ยืนหน้าประตู แล้วทุกวันนี้ล่ะฮะยังอยู่ไหม

ณวันนี้บ้านหลังนั้นยังอยู่ไหม
ซึ่งวันนี้ไม่รู้ใครได้ไปนอนต่อ
ไม่รู้จะทำยังไงกับเตียงก็ต้องให้เขาไป

โอเคเรื่องราวเหล่านี้ถือว่าเป็นเรื่องที่ยากต่อการพิสูจน์นะครับ
ฟังแล้วต้องใช้วิจารณญาณในการชมด้วยนะครับ
เพราะเรื่องแบบนี้อาจจะเกิดขึ้นได้น้อยมาก
อาจจะเป็นหนึ่งในล้านหนึ่งในสิบล้านที่จะเจอก็ได้

เรื่องตรงเรื่องเตียงเรื่องเตียงบริจาคอะไรก็แล้วแต่
ผมว่ามันอาจจะไปเกิดขึ้นโดยบังเอิญหรือ
ช่วงที่เราจิตอ่อนหลอนจริง
วันนี้ต้องขอขอบพระคุณครับคุณหยีแล้วก็น้อง
น้องทุกท่านด้วยครับขอบพระคุณมากนะครับ

ช่วงหน้าครับมูขั้นเทพมาร่วมกันด้วยว่า
เจ้าที่เจ้าทางสารต่างในบ้าน
มีความสำคัญยังไงเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมามูกันต่อฮะ

จะมีกำลังมากขึ้นเรากลัว จำไว้นะ
สิ่งใดคิดว่ามีสิ่งนั้นมี

เก็บผ้ายงผ้ายันกวาดถู
ห่อผ้าขาวแล้วเดินไปทิ้งขยะ

ปีศาจวิญญาณชั่วอัปมงคล

คือถ้าสมมุติว่ามีโต๊ะหมู่ชุดเล็ก
แบบนี้เนี่ยส่วนมากเขาจะเรียกตัว

เขาศรัทธาก็ควรจะตั้งสายพานเอาไว้
อาจจะไปตั้งกับพระกับเทพพญานาคมันไม่ได้
ถ้าตั้งผิดอะไรจะเกิดขึ้นกับชีวิตไหม